อุปกรณ์สำคัญในการสานพัดที่ต้องใช้คือมีดจักตอก
ส่วนวัสดุในการสารคือตอก
จะต้องจักตอกโดยลอกผิวและขี้ไม้ออกให้หมด
และมีเคล็ดลับว่าใช้ไม้ไผ่สีสุก

ป้องกันมอดกินหรือเส้นตอกแตกจากเนื้อไม้หดตัว
ขณะเดียวกันต้องไม่แก่เกินไป
ป้องกันกรอบแตกหักง่าย

ไม้มันปลากดจะมีเนื้อสีขาว
และด้ามไม้ไผ่ที่ต้องเหลาเตรียมไว้
สำหรับการนำมาเสียบทำด้ามจับของพัด